จากเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคาร เก้า ชั้นในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ สิบแปด นะคะ
ตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ว่าหลายคนกังวลเรื่องเกี่ยวกับอาคารหลังนี้
ถล่มลงมาหรือไม่หรือว่าจะมีผลกระทบอย่างไรเพิ่มเติม
ช่วงนี้จะไปสอบถามกับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมค่ะ

สวัสดีครับ ค่ะ
ตอนนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะคะแต่ว่าหนึ่งชั้นในอาคารเก้าชั้นถล่มลงมา
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะจากการที่เพลิงไหม้นานถึงสองชั่วโมง
โครงสร้างทั้งหมดจะถล่มลงมา

ไฟเนี่ยไม่เป็นข้อดีสำหรับอาคารใดๆก็ตาม
ไม่ว่าจะไหม้นานแค่ไหนหรือไหม้รวดเร็วแค่ไหนนะครับค่ะ
ตอนนี้ต้องควบคุมเป็นพื้นที่อันตราย
ต้องไม่มีการที่จะให้ประชาชนอยู่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าไปนะครับ ถือเป็นพื้นที่อันตราย
การประเมินว่ามีความเสียหายแค่ไหนนั้นเนี่ยนะครับ
ต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปดูด้วย
อยากจะเรียนอย่างนี้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
เรื่องของพฤติกรรมของฝ่ายธนาคารก่อน
นะครับ อาคารถ้าเกิดเป็นโครงสร้างเหล็ก

ถ้าเกิดเจอไฟนานเหล็กนี่จะอ่อนทันที

ตรงนี้จะมีความเสี่ยงมากต่อการที่เรียกว่า

เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก

คอนกรีตนี่ก็จะทนไฟมากกว่าเหล็ก

มีช่วงไหนที่ มีจุดที่เป็น คอนกรีตที่แตกออกมา

เป็นพื้นที่อันตรายครับ

เรื่องของโครงสร้างอาคารหรือยังคะณตอนนี้

คณะวิศวะลาดกระบังด้วยในการนำเครื่องมืออุปกรณ์

อยากให้ตกใจว่ามันจะถล่มลงมานะครับ
โอกาสนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ โดยเฉพาะไฟระดับนี้และโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก
ถ้าเกิดถ้าเกิดถล่มลงมารัศมียากเหลือเกินต่อการคาดเดา
เพราะไม่รู้จะลงมาทิศใดมุมใดนะครับและลักษณะไหนนะครับ
แต่ก็ภาวนาว่าคงไม่ได้ถึงกรณีนั้นนะครับ
คุณสุชัชวีครับในเบื้องต้นเราต้องกันพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่อันตรายก่อน
แต่ว่าเรามีวิธีการไปพยุงของโครงสร้างอาคารเพื่อความมั่นใจของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงไหมครับ
ว่าตึกนี้จะไม่พังลงมามีวิธีการป้องกันเบื้องต้นไหมครับ
ไม่มีเลยนอกจากเป็นพื้นที่อันตรายเพราะเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราไปค้ำนั้นเราถูกจุดหรือเปล่า
ไม่ได้ไปค้ำจุดที่มันแข็งแรงกับปล่อยจุดที่อ่อนแอ
พวกนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการคิดกันในการคำนวณมากทีเดียวครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครที่จะตอบได้เลย ถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปดู
ว่ามีระบบทดสอบที่ดี
แต่ต้องกันเป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนเลยครับ
ค่ะจากอาคารอายุนี้มีอายุหลายสิบปีแล้ว
หากเจ้าของอาคารที่มีลักษณะคล้ายกันอายุใกล้เคียงกัน
จะต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมไหมคะในตอนนี้

ประเด็นสำคัญว่าอาคารที่เป็นตึกสูงเนี่ยเกินแปดชั้นแล้วโดนตึกสูงแล้วเนี่ย

ว่ามีช่องทางหนีไฟ
เวลาเกิดความร้อนนะครับ ระบบป้องกันเนี่ยมีการส่งสัญญาณเตือนหรือเปล่านะครับ
เวลามีควันมีความร้อนมากระเปาะเรื่องระบบฉีดน้ำจากบนเพดานทำงานหรือเปล่า

ไม่ใช่ว่าเราทำตึกแล้วแล้วคิดว่าสมบูรณ์
แต่ไม่มีการดูแลรักษาตามระยะที่มีการกำหนด
ก็ถือว่าทุกตึกในกรทมหรือประเทศไทยตึกนั้นมีความเสี่ยง
ค่ะ ขอบคุณคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นโครงสร้างของอาคารนี้ค่อนข้างแข็งแรง
เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแต่ก็แนะนำว่าควรจะกันเป็นพื้นที่ที่อาจจะเกิดอันตรายได้
เพราะว่าไฟนั้นทำลายทุกอย่างนะคะรวมทั้งเหล็กและโครงสร้างต่างๆด้วยค่ะ